คุณชุวิตเนี่ยเดินหน้าแฉคุณเศรษฐาทวีสินนับตั้งแต่เป็นที่ยืนยันว่า
ทางพักเพื่อไทยจะส่งชื่อแคนดิเดตนายกในการโหวตก็คือชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน
ทั้งเรื่องที่ดินสารสินที่ดินทองหล่อการซื้อขายที่บอกว่าเอ๊ะรัฐเสียประโยชน์ไปห้าร้อยล้าน
หรือจะเป็นการให้บริษัทนอมินีซื้อขายแบบไม่ถูกต้องจนมันมีเงินทอนที่หายไปต่างนานา
ใช่ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางบริษัท แสนสิริก็มีการออกเป็นจดหมายชี้แจงโต้กลับตลอด
รวมถึงได้มีการดำเนินการให้ทีมกฎหมายเนี่ยมีการฟ้องคุณชูวิท
แต่ล่าสุดวันนี้มาเป็นคลิปคุณเศรษฐาเองเลย

แต่วันนี้มาเป็นคลิปเหมือนกับพูดทุกอย่างตอบทุกประเด็น
แล้วหงายการ์ดว่าผมถูกชูวิทย์ข่มขู่
ผมยืนยันไม่มีการทำสัญญากู้ครับ
อีกทั้งไม่มีการสมคบคิดใดๆ
และไม่เคยมีเงินทอนใดๆกลับมาที่ผม
หรือพนักงานแสนสิริคนไหนทั้งสิ้น
คุณไม่พอใจ แต่เพราะเงื่อนไขของที่ดินของคุณเอง
ผมไม่ทำอะไรผิด คุณไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ผม
คุณติดต่อผู้ใหญ่มากมาย ให้มาบอกผมว่า
และทำทุกอย่างเพื่อให้ผมไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าจะให้ไม่แฉ ให้ผมตกลงซื้อที่ดิน สองพัน ล้านทันทีแบบไม่มีเงื่อนไข
ไม่งั้นคุณชูวิทย์จะเดินหน้าดิสเครดิต และได้ค่าผมต่อไป
นี่ค่ะแล้วช่วงเที่ยงเนี่ยคุณเศรษฐาก็โพสต์เฟซบุ๊กยืนยันด้วยนะคะว่า
ตลอด สามสิบ กว่าปีที่ทำธุรกิจเป็นผู้บริหารบริษัทแสนสิริ
เป็นที่ยอมรับทีมงานบริหารงานโปร่งใสก็คือชี้แจงปฏิเสธ
ข้อกล่าวหาของคุณชูวิทย์ที่กล่าวอ้างว่ามันเป็นเท็จมันบิดเบือน
ทำให้เขาเกิดความเสียหายยังคงย้ำและยืนยันว่าแสนสิริเนี่ย
ทำหน้าที่ในฐานะผู้ซื้อ และทำ ธุรกรรม กับผู้ ขาย ในทุกกรณีที่คุณ ชูวิทย์นำมา กล่าวอ้าง
ซื้อทุกอย่างจ่ายทุกอย่างตามราคาตลาดที่สมเหตุสมผล
ไม่มีปล่อยกู้ไม่มีนอมินี
ก็คืออธิบายโต้กลับทุกประเด็นของคุณชูวิทย์นะคะ
เรื่องสัญญาจำนองที่คุณชูวิทย์บอก
บอกเป็นการจดจำนองเพื่อประกันให้ทำตาม
ห้ามผิดสัญญาของบริษัทผู้ขาย
และมีประกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น หนึ่งพัน ล้านบาท
หลักฐานก็ชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายร้อย
คือคุณเศ รษฐา เนี่ย ยืนยันแล้ว ก็บอ กว่า ถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้ทำผิดอะไรทำ ธุรกรรม กับผู้ขายรายต่าง ๆโดยชำระค่าที่ดินตามราคา ตลาด ที่
และที่สำคัญก็คือ เขาและแสนสิริเนี่ยคือฝ่ายขาย
ใช่เขาบอกคุณชุวิตต้องแยกผู้ซื้อผู้ขาย

วิทย์กำลังเอาฝ่ายในเรื่องของฝ่ายขายเนี่ยฝ่ายคนขายที่เนี่ย
มากล่าวโทษมากล่าวหาอะไรเขา
แล้วก็บอกว่าถูกบิดเบือนเพราะ ว่าคุณ ชูวิทย์เนี่ย โกรธที่ขาย ที่ สองพัน ล้านไม่ได้ ไม่ว่า จะเป็น ที่ดินแปลง แปลง สี

ที่ว่าคุยกันตอนแรกตกลงที่ สองพัน ล้าน แล้วก็ต่อรองราคากันเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
แต่ว่ามีเงื่อนไขติดพันกับบริษัทไรมอนแลนด์อยู่อะ
แล้วคุณก็จะมาจี้ผมซื้อในราคา สองพัน ล้าน ให้คนสนิทติดต่อมา
ไม่อย่างนั้นจะแฉ เนี่ยส่งผู้ใหญ่ผู้เหยอะไรมา
ข่มขู่ผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คือสิ่งที่คุณเศรษฐายืนยัน
บอกจะดิสเครดิตให้ได้นี่ออกเป็นคลิปก่อนใช่ไหม
แล้วบ่ายโมงตรง คุณเศรษฐามาที่พักเพื่อไทยค่ะ อ่า ครับ
วันนี้ถือว่าให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เป็นครั้งแรก อืม
ผมไม่ใช่นักแฉและผมไม่ใช่นักการตลาด
แต่ต้นตอนที่ผมต้องออกมาพูดแบบนี้
ก็เพราะคุณชูวิทย์นั่นแหละที่ไม่พอใจที่มาเสนอขายที่ดินย่านทองหล่อ
การมาขู่แบบนี้ไม่เป็นธรรมกับผม

ทำให้ไม่พอใจมีการฟ้องร้อง
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเลยผมพร้อมสู้

มีการเปิดบริษัทเอาไว้รออีกอ่า
แต่มันจะมีส่วนต่างส่วนอะไรที่มันจะเข้ากระเป๋าใครครับ

ก็หาเสียงกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว

เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของภูมิใจไทยจะไปที่เศรษฐาทวีสิน
การชี้แจงวันนี้ถือเป็นที่ประจักษ์แล้วก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสวเช่นเดียวกัน
ตอนที่เดินเข้ามาในเวทีการเมืองนี่
เมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเตือน
ด้วยความหวังดีว่าคงจะเจอเรื่องอะไรเยอะ
แต่เรียนตรงนะครับไม่เจอว่าไม่ไม่มีความคาดคิดเลยว่าจะเจอเรื่องที่
เลอะเทอะแล้วก็บิดเบือนความจริงมากมากขนาดนี้
แต่ก็ยืนยันครับว่าไหนไหนอาสาเข้ามาแล้วก็ต้องก็ต้องทำให้ได้ครับ
แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะเดินหน้าต่อไปครับ

ผมคิดว่าการกระทำของผมการชี้แจงของผมก็คงเป็นที่ประจักษ์
ว่าผมมีความตั้งใจจริงมีความปรารถนาดีกับประเทศชาตินะครับ
ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากจากจากสว ทุกภาคส่วน คุณเศรษฐาก็ยิ้มแย้มทักทายสื่อนะคะ บอกอะพูดมาหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรต้องเครียด ถ้าเรื่องอื่นอยากจะถาม รออีกสัก สามสี่ วันให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี สามสี่ วันที่นี้แปลว่าโหวตนายกแล้วนะคะ ให้อยากผ่าน อ่า
ไปได้ด้วยดีก่อน ส่วนวันหยุดนี้คุณเศรษฐาบอกเดี๋ยวผมจะไปเตะฟุตบอล อ่า ผมจะไปดูบอล

หลังคุณเศรษฐาทั้งออกคลิปแล้วก็ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
คุณชูวิทย์โพสต์เลยนะครับ
บอกเศรษฐากับชูวิทย์ คุณจะเชื่อใคร
ตั้งมาเป็นคำถามอย่างนี้เลยนะ แล้วโพสต์เอาไว้ยาวเหยียดทั้งหมดเนี่ย
สิบข้อด้วยกันในการโต้คำแถลงของคุณเศรษฐา ถ้าท่านอยากอ่านละเอียด
มันสมเหตุสมผลอย่างที่คุณเศรษฐาบอกไหมนะ
ทั้งเรื่องของนอมินีเรื่องบุคคลเรื่องเปิดบริษัท
นี่นะฮะคุณชุวิตโพสต์เอาไว้ทั้งหมดเนี่ยสิบข้อด้วยกัน
คงเบ้งก็คือคนที่คุณชุวิตบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดคุณเศรษฐา

และวันอังคารจะโหวตเลือกนายก

ก็เลยไม่รู้ว่าแม่ผลวันนั้นจะออกมายังไงนะวันอังคารนะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยววันวันจันนี้ฟังคุณชูวิทย์วันอังคารก็